เรือหลวงกระบุรีเป็นหนึ่งในเรือที่เข้าไปช่วยเหลือ

เป็นวินาทีที่เรือหลวงกระบุรีช่วยเหลือพันธาเอกนาที
ที่ลอยคอรอความช่วยเหลืออยู่กลางทะเล

หย่อนเชือกไปค่ะเพื่อช่วยพันจ่าเอกนาทีนาคมณีที่ลอยอยู่ในทะเลมี
ชูชีพช่วยพยุงตัวนะคะ พันจ่าเอกนาทีจับ
เชือกแล้วเอาไปคล้องที่ขาแล้วก็ยืนกำลังพลที่อยู่บนเรือช่วยกัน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
วันจันทร์ที่สิบเก้านะ ค่ะซึ่งก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ครับ